ตำรวจดอนเมืองเขาไปจับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น

แต่สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าไม่ได้มีเสื้อผ้ายาสะผมแชมพูสบู่

เขาบอกว่าเขาซื้อเป็นซากเป็นซากเป็นซาก

มันเป็นซากนะคะมีทั้งระเบิดแล้วก็แมกกาซีนของปืนเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเอามาจากเวียดนามเพราะที่เวียดนามมันไม่ได้ผิดกฎหมาย

อย่างไรก็ตามก็จะต้องตรวจดูก่อนนะ
ส่วนเรื่องของคดีก็ว่ากันต่อไปนะคะ
คือเขาซื้อมาจากโฮจิมินเวียดนามถูกไหมคะซากเหล่านี้เนี่ย
จริงแล้วซากเหล่านี้ในโฮจามินเวียดนามคือไม่ผิดกฎหมาย
เขาบอกว่าเขาก็เลยเอาเข้ามาได้
แต่ทีนี้มาในไทยเขาก็ไม่ทราบว่าไอ้ซากเหล่านี้คือมันผิดกฎหมายไทยไง
เขาก็ไม่ทราบนะคะแต่ที่เราสงสัยก็คือมันผ่านเครื่องสแกนมาได้ไง

เกือบ ยี่สิบ ชิ้น ชิ้นส่วนทุ่นระเบิดสังหารเคลมอน หนึ่ง ชิ้น
พร้อมควบคุมตัวนายทาเครุฮิราโนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คนนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นแล้วก็เป็นลูกครึ่งอเมริกันด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานดอนเมืองควบคุมตัวได้ที่จุดสแกนสัมภาระขาออก
นายทาเครุเขายอมรับตัวเองชอบสะสมอาวุธสงครามเป็นความชอบส่วนตัวของเขาอะนะ
ตามกฎหมายของเวียดนามสามารถเอาเครื่องยุทธภัณฑ์ที่ใช้การไม่ได้ออกประเทศได้
แต่ประเทศไทยตัวเขาเองไม่ทราบว่ามันผิดกฎหมายมันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้
เรื่องนี้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะเปิดเผย
บอกจากการสอบสวนเบื้องต้น พบว่าอาวุธดังกล่าว คือยืนยันอย่างแรกเลยใช้การไม่ได้แล้ว
และจะเดินทางกลับก่อนจะถูกตรวจพบในวันนี้ที่สนามบิน
เจ้าหน้าที่ไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าไปเชื่อมโยง
กับเหตุการณ์ที่ลักษณะของการก่อเหตุรุนแรงในประเทศไทย
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายแต่อย่างใด
ทั้งนี้ทุกสายการบินสามารถเดินทางได้ตามปกติตอนนี้นะ
สำหรับใครที่จะเดินทางไปดอนเมืองนะคะยังเดินทางได้ตามปกติ
ไม่อยากให้ตื่นตระหนกค่ะ ระเบิดเนี่ยมันใช้การไม่ได้นะครับนะเขาก็เอาเข้าไปเพื่อจะเก็บ สะสมเป็นของที่ระลึกนะครับคือเป็นนักท่องเที่ยวไม่ใช่นักก่อการร้ายนะครับนะเพราะฉะนั้น
อย่างไรก็ตามนะคะนายทาเครุถูกแจ้ง
ไม่สามารถออกใบอนุญาตไว้ในครอบครอง
ตามพรบออาวุธปืนพายุทธภัณฑ์หรือวัตถุอันตราย
ซึ่งเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยทางอากาศยานหรือบุคคล
ไปกับอากาศยานตามพรบการเดินอากาศ
และนำเข้ายุทธภัณฑ์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ประหลัดกระทรวงกลาโหมตามพรบควบคุมยุทธภัณฑ์
จากนั้นก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสนดอนเมือง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เอาล่ะย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่ง
เรื่องของซากอาวุธซากสงครามต่างสำหรับไทยผิดกฎหมาย

คุณจะไปพูดว่าบอมหรือจะไปบอกว่ามีระเบิด

เพราะว่าผิดเรื่องของกฎหมายพรบการเดินอากาศปี สองพันห้า